คุณผู้ชมคะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พนักงานที่ขับรถขนขยะเนี่ยเขาไปเจอศพของผู้หญิง
ลอยคว่ำหน้าอยู่อยู่ที่สถานีสูบน้ำที่ห้วยหมากแข้งที่จังหวัดอุดร
แล้วทีนี้ค่ะความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานมีผู้ชายคนหนึ่ง
เขามาบอกกับตำรวจแล้วพอไปดูศพนั้นเขายืนยันว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยคือภรรยาของเขา
จำได้จากรูปร่างเพราะรูปร่างจะเล็กกว่าคนทั่วไป
แต่ทีนี้เนี่ยพอสามียืนยันว่านี่คือภรรยาสิ่งที่สามีห่วงคือภรรยากับลูกอะค่ะ
เนี่ยก็เลยเป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วลูกล่ะจะเป็นตายร้ายดียังไง
คือเขาเอารถไปล้างแถวสถานีสูบน้ำแล้วมีคลองส่งน้ำอยู่ตรงนี้
ที่ห้วยหมากแข้งที่อุดรธานี
บอกเอ๊ะที่ลอยอยู่อะศพป่ะแต่เพื่อนบอกว่าขยะมันเยอะด้วยไงใช่

ใช่เขาก็เก็บไปนอนคิดอยู่คืนนึงแต่ก็ยังติดใจอยู่
วันรุ่งขึ้นก็เลยเอานะขอไปดูให้ชัด
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันดูปรากฏว่าพอไม้เขียลองแหวกแหวกอะนะ
ยื่นไม้ลงไปมันกลายเป็นแขนเป็นขาเป็นคนอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ตุ๊กตา ไม่ใช่ตุ๊กตาก็เลยต้องแจ้งชุดกู้ภัยมาเจ้าหน้าที่มา
แล้วก็งมศพขึ้นมาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าศพที่พบเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงรูปร่างเล็กผิวขาว
แล้วก็ใส่เสื้อลูกไม้คอกลมแขนสั้นสีดำกางเกงขาบานลายไทยสีน้ำตาล
คือชุดที่แต่งเนี่ยคุณภาคภูมิคุณผู้ชมคะเหมือนกับชุดหมอนวดอะหมอนวดแผนโบราณนะคะ ครับ
ทีนี้พอเจอศพที่ลอยอืดคว่ำหน้าอยู่ในห้วยห้วยหมากแข้งสถานีสูบน้ำห้วยหมากแข้งแล้วเนี่ยอ่า
หลังจากนี้ก็ต้องตามกันต่อไงว่าเป็นใคร
ทีนี้แพทย์ก็ระบุว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ภาพไปแล้วมันก็ขึ้นอืดแล้วอะค่ะ แต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย ครับ
ตามร่างกายไม่เจอบาดแผลไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้าย
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ นายชัยนรงค์วงนุกูลอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นสามีกับนางรัชนกทองเบ้าอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นแม่ ก็เป็นชาวบ้านที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีเนี่ยนะคะ
ไปพบพนักงานสอบสวน เออไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.อ่า เมืองอุดรธานีก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยก็มาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ไปดูศพค่ะ หลังจากที่เขาทราบข่าวว่าพบศพหญิงปริศนา ใช่
ลอยอยู่ในสถานีสูบน้ำที่เทศบาลเมือง คือไม่สบายใจแล้วไง
เพราะว่าภรรยาตัวเองเนี่ยหายไปตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์อ่า
ทีนี้พอไปเจอเจ้าหน้าที่แล้วก็ตามไปถึงโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแล้ว
ตอนที่เห็นศพเนี่ยนะ ทั้งสองคนเนี่ยยืนยันว่านี่คือนางสาววนิดาวงนุกูล
หรือว่านิดอายุสามสิบปีเป็นภรรยาของนายชัยนรงค์ส่วนคนเป็นแม่นางรัชนกก็ยืนยันว่านี่คือลูกสาวของเธอ
ยืนยันเลยเหรอ ยืนยันเลยเพราะอะไรรู้ไหมคุณภาคภูมิ
จากสภาพศพเนี่ย ทั้งแม่ทั้งสามีจำได้เพราะว่าสภาพฟันฟันด้านบนของผู้ตายเนี่ย
คือหลอเกือบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วจำได้ด้วยว่านางสาววนิดาเนี่ย อ๋อ
เคยผ่าตัดไส้ติ่งไงเคยไส้ติ่งอักเสบ แล้วสภาพศพมันก็มีร่องรอยตรงนั้น ครับ
รวมถึงรูปร่างของนางสาววนิดาเนี่ยจะเล็กกว่าคนปกติ
ก็ตรงกันกับศพของของที่พบอะค่ะ เนื่องจากเป็นคนที่ไม่สมประกอบมาตั้งแต่แรกเกิด
จะตัวเล็ก อืม ใช่ แล้วที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกว่านางสาววนิดาเนี่ย
หายออกไปจากบ้านพร้อมกับลูกสาวหกขวบลูกสาวหกขวบเนี่ยคือเด็กหญิงอีหวานะคะ
เด็กหญิงกาญตนาวงนุกูลหายไปตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
นี่คือเมื่อสักครู่นี้คือผู้ตายที่พบศพ
อันนี้คือลูกสาว ออกจากบ้านไปพร้อมกันเหรอ ลูกสาวหกขวบ
ออกจากบ้านไปพร้อมกันตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์แล้วญาติเนี่ยนะ
ตามหาที่บ้านคือบ้านญาติญาติเนี่ยไปตามหมดเลยก็ไม่เจอตัวอ่า
หลังจากนั้นหายไปยี่สิบหกถูกไหมคะ วันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์เนี่ย ครับ
ก็ไปแจ้งความคนหายที่สพเมืองอุดรธานี อืม
แล้วทีนี้เนี่ยมีชาวบ้านเห็นว่านางสาววนิดาเนี่ยขนข้าวของ
แล้วก็มีการจ้างคนในหมู่บ้านที่เขาขับรถจักรยานพ่วงข้างค่ะ
จักรยานยนต์พ่วงข้างเลยนะให้ช่วยขนของออกจากบ้านพัก
ไปพร้อมกับลูกสาวหกขวบ ช่วงบ่ายของวันที่ยี่สิบหกกุมภาเลยค่ะ
ครับ คือตอนที่จ้างรถพ่วงข้างเนี่ยนะให้ไปส่งที่บขศอุดรธานีแห่งที่หนึ่ง
ญาติก็เลยคิดว่าเนี่ยนางสาววนิดาเนี่ยน่าจะถูกล่อลวงไปแน่เลย
เพราะว่าเป็นคนเชื่อคนง่ายแล้วศพที่เจอเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะถูกฆาตกรรม
ครับ ทีนี้ครอบครัวก็เลยเป็นห่วงสิคะคนนี้แหละคนในรูปเนี่ยคุณผู้ชมน้องอีหวา
หกขวบเองอะค่ะไม่รู้ว่าตอนนี้น้องอีหวาเนี่ยจะเป็นตายร้ายดียังไงด้วย
นี่นะฮะเผื่อใครเห็นเด็กผู้หญิงนะครับค่ะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะฮะ
ท่านแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตามเบอร์ที่หน้าจอเดี๋ยวจะขึ้นให้เรื่อยส่วน ส่วนผู้หญิงคนนี้เนี่ย ใช่
ญาติยืนยันว่าเธอคือศพที่พบ ในคลองส่งน้ำสถานีสูบน้ำที่อุดรธานีห้วยหมากแข้ง
เขาบอกเขาจำได้นะฮะส่วนลูกสาวเนี่ยอันนี้ คืออะถ้าศพนั้นคือ คือผู้ที่หายตัวไปคือแม่จริงเนี่ย
แต่ลูกวัยหกขวบเด็กหญิงคนนี้หายไปไหน หายไปไหนนะฮะ ใช่จะอยู่ที่ไหน
จะเสียชีวิตไปแล้วแล้วศพอยู่ในพื้นที่เดียวกับแม่แต่ทีนี้มันขยกขยะเยอะแล้วยังหาไม่เจอ
หรือจะถูกล่อลวงไปไหนเนี่ยใช่ไหมฮะเรื่องนี้เราตามให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวธรรมรัฐทีวีวันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับ
สถานีสูบน้ำห้วยหมากแข้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองอุดรหนองคาย
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะฮะวันนี้มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนะฮะ
ที่มาตรวจค้นในคลองเพิ่มเติมเพื่อจะดูว่าจะมีศพของเด็กหญิงวัยหกขวบ
ลูกสาวของนางวะนิดาที่ตอนนี้ยังหายตัวไปเนี่ยจะอยู่หรือไม่
แต่นี่ยังเป็นข้อสันนิษฐานนะครับยังไม่มีการยืนยันชัดเจนว่าน้องยังอยู่
หรือว่าถูกใครล่อลวงไปหรือว่าน้องไปอยู่ที่ไหนอย่างไร
หัวหน้าชุดปฏิบัติการทางน้ำมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี
เป็นหัวหน้าทีมค้นหาบอกว่าได้ใช้กำลังเจ้าหน้าที่กว่าห้าสิบนาย
ระดมกันเคลียร์เศษขยะที่อยู่ในคลองให้หมดแล้วก็เอาเรือช่วยกันค้นหานะฮะ
ก็หาในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรจากจุดที่พบศพของผู้เป็นแม่คือนางสาววนิดา
แต่ว่าวันนี้หาทั้งวันไม่พบนะฮะไม่เจอเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวก็จะต้องเร่งค้นหากันต่อนะฮะ
เดี๋ยวต้องลองค้นหาต่อจนเอาให้สิ้นสงสัยว่าไม่มีเด็กอยู่ที่นี่จริง

หลังจากที่ทราบข่าวว่าพบศพหญิงปริศนาที่ตรงจุดนี้ เธอกับครอบครัวก็มาดูศพ
พอเห็นก็ยืนยันว่าเป็นศพลูกสาวจริงจำได้ลักษณะรูปร่างตำหนิตามร่างกายนะครับ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะบอกว่าจากสภาพศพน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ตาม
พอเห็นศพก็ตกใจแล้วก็สงสารลูกสาวมากที่ต้องมาตายแบบนี้
ตอนนี้ที่เป็นห่วงก็คือหลานสาววัยหกขวบที่หายออกจากบ้านไปพร้อมกับแม่
ยังไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นตายร้ายดียังไง
วันนี้ทางครอบครัวของนางสาววนิดา มาที่สถานีสูบน้ำห้วยหมากแข้งนะครับ
มาจุดทูบฮะจุดทูบคนละดอกปักริมฝั่งคลองสองฝั่ง
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางดวงวิญญาณของนางสาววนิดา
บอกขอให้ช่วยพบศพของน้องอีหวาลูกสาว
ถ้าเกิดว่าจะตายเหมือนแม่แล้วจริงนะ
จะได้พากลับบ้านพร้อมกันทั้งสองคน
แต่ถ้าน้องอีหวายังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่
ก็ขอให้นางสาววนิดาเนี่ยช่วยโดนบันดาลนะครับ
ขอให้คนร้ายขอให้ตำรวจเนี่ยติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
แล้วก็ตามตัวลูกสาวของเธอเจอให้ได้
แม่ของนางสาววนิดาบอกว่า

สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกผีบ้านผีเรือนให้ช่วยโดนบันดาลให้เจอลูกสาว
พอตกกลางคืนเนี่ยอันนี้แม่เล่านะแม่บอกว่ามันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
นะครับความฝันใช่ไหมคะ ใช่เพราะแม่เนี่ยฝันฝันว่านางสาววนิดาลูกสาวเนี่ย
เสียชีวิตอยู่ในบ่อลักษณะบ่อเนี่ยเป็นโครนตม
วันนั้นยี่สิบหกอ่ายี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะ แล้วก็ แม่ก็ลงไปแหวกโครน ใช่
ไปเอาศพของลูกสาวขึ้นมา
จากนั้นก็ไม่ฝันถึงอะไรอีกเลยนะฮะ

ก็ตามหาลูกสาวหายังไงก็ไม่เจอตำรวจก็ตามหาไม่เจอ
เก้ามีนาคมทีนี้ลูกสาวมาเข้าฝันอีก
แต่เก้ามีนาคมนางสาววนิดา มาเข้าฝันแม่โดยเดินออกมาจากบ่อที่มีโครนตมบ่อเดิมเลยนะฮะ ค่ะ
แต่คราวนี้ขึ้นมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแต่งตัวสวยผมสั้นประบ่านะฮะ
แต่ว่า แม่ของนางสาววนิดาบอกว่า ไม่เห็นหลานสาววัยหกขวบ
ไม่เห็นลูกสาวของนางสาววนิดานะครับน้องอีหวาก็ยังถามอยู่ว่าเอาแล้วน้องอีหวาอยู่ไหน
ลูกสาวตอบว่าไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกับคล้ายแบบตอบแบบแกล้งให้ยายกังวลใจ
เพราะว่ายายรักหลานคนนี้มาก ใช่รู้ว่ายายเนี่ยรักหลานมากนะครับ
แต่แป๊บเดียวก็ไปพาน้องอีหวาออกมา นะครับพอน้องอีหวาเห็นยายก็โอ้โหวิ่งมากอดยาย
กอดแบบด้วยความคิดถึงอันนี้ที่ยายบอกว่าฝัน
ถัดมาคือสิบมีนาคม ทีนี้ฝันอีก ฝันเห็นนางสาววนิดา
เดินออกมาจากบ่อโครนตมบ่อเดิมเลยแต่คราวนี้ใบหน้าเศร้าหมอง
ถามอะไรไม่ตอบนะฮะจนกระทั่งนางรัชนกก็ตกใจตื่นขึ้นมา
ทีนี้ก็ยิ่งไม่สบายใจใหญ่นะแต่ก็ยังตามหาลูกสาวกับหลานสาวไม่เจอ
งั้นแปลว่าแม่เนี่ยตามหาลูกสาวตั้งคือฝัน ฝันเนี่ยสามคืนเลยนะคุณ
คือตั้งแต่หายไปเนี่ยตามตลอดอะใช่อ่าแล้วก็จนแจ้งความอะ
จนยังหาไม่เจอก็มีมาเข้าฝันอยู่สามคืนอะนะ กระทั่งเมื่อวานเนี้ยมาทราบข่าวว่าพบศพหญิงปริศนาในอ่า ค่ะ
คลองส่งน้ำของสถานีสูบน้ำห้วยหมากแข้งเนี่ยแหละอ่าก็เลยไปดูศพแล้วก็เออ

คือมาจุดทูบว่าถ้าแม่นตายหรือว่าจังใด
พ่อแม่คิดว่าโทรศัพท์มาเปิดแล้วคิดว่ามันเป็นเอียงไป
ถ้าว่าจุดทูปว่าถ้าไปเหม็นไปเน่าไปตายใส่ไก่มาเข้าฝันแม่เด้อ
แม่จะได้ไปเมียนศพ หลังจากนั้น ฝันว่าได้มาอุ้มลูกขึ้นจากขี้ตม
ออกจากน้ำฝันว่าลูกมาหา มาหาแต่ว่าแต่งตัวดี

นางสาววนิดาก็ยอมรับว่าลูกสาวก็ ชอบคุย
โทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่นค่ะที่ไม่ใช่สามีอะนะใช่แล้วก็
มีผู้ชายเนี่ยมารับออกจากบ้านไปนั่นแหละก็เคยเตือนลูกสาวแล้วแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น ใช่ทีนี้
ฟังจากแม่ของนางสาววนิดาแล้วมาฟังจากสามีของนางสาววนิดาหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือสามีบอกว่าใจจะสลายเลย
รู้ว่าศพนั้นคือศพของภรรยาอยู่กับภรรยามาแปดปี ครับ
ขอบคุณหน่วยงานที่ช่วยตามหา
ความเชื่อของสามีเนี่ยยังเชื่อว่า

โดยนายชัยนรงค์เนี่ยนะคะบอกว่ามีน้องอีหวาเนี่ยเป็นแก้วตาดวงใจ

แล้วถ้าเกิดว่ารู้ว่าลูกสาวเนี่ยกลายเป็นศพ
ก็คงจะไม่ได้กินผัดผักบุ้งฝีมือน้องอีหวาอีกแล้ว
เพราะว่า ตัวนายชัยนรงค์เนี่ยเล่าย้อนให้ฟังนะคะ
บอกว่าตอนเช้าเนี่ยมีปากเสียงกันทะเลาะกับนางสาววนิดาภรรยา

พ่อแม่หยุดทะเลาะกันนะ

ทางสามีก็ออกไปทำงานตอนเที่ยงกลับมาที่บ้านพักเนี่ย
ลูกสาวน่ะนะผัดผักบุ้งให้กินแล้วลูกสาวบอกกับพ่อบอกกับแม่
บอกว่าหนูจะทำกับข้าวให้พ่อให้แม่ได้กินทุกวันเลย
แต่มีข้อแม้นะว่าพ่อกับแม่เนี่ยห้ามทะเลาะกันอีกนะคะ
เด็กหกขวบคุณภาคภูมิบอกกับคุณพ่อคุณแม่แบบนี้
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงเนี่ยนะคะตัวนายชัยนรงค์เนี่ย
ก็ไปทำงานนอกบ้านก็คิดว่า ภรรยาคงจะพาลูกสาว
หนีออกไปจากบ้านช่วงนั้นนั่นแหละเพราะว่าหลังจากเลิกงานกลับมาแล้วเนี่ย
ไม่เจอทั้งภรรยาไม่เจอทั้งลูกพยายามออกไปตามหาค่ะ
แต่ก็ไม่เจอจนมารู้ข่าวว่ามีคนมาพบศพหญิงนิรนาม
อืดอยู่ในห้วยเนี่ยเลยพาไปดู
แล้วก็จำรูปประพันธ์สันธารจำลักษณะได้ว่าเป็นภรรยา
คาดว่าภรรยาแล้วก็ลูกสาวน่าจะถูกผู้ชายลวงไปฆ่า
เนื่องจากช่วงหลังสามีบอกนะคะช่วงสักเดือนสองเดือน
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยภรรยาจะทะเลาะกับสามีตลอดเลย
แล้ว ที่เหตุที่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นเพราะว่าสามีก็ต่อว่าภรรยา
วันคุยแต่โทรศัพท์กับผู้ชายอื่นมัวแต่เล่นโทรศัพท์ทั้งวัน
ไม่ช่วยทำงานเลยเมื่อก่อนเนี่ยภรรยาไม่ได้เป็นแบบนี้
แล้วสิ่งที่สามีคิดเนี่ยนะคะ สามีคิดว่าอาจจะมีมือที่สาม
มาสร้างความแตกแยกมาสร้างความร้าวฉานให้กับครอบครัว
แล้วพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะอยากให้ตำรวจเนี่ย
ช่วยติดตามตัวน้องอีหวาถ้าเกิดน้องยังไม่เสียชีวิตเนี่ย
อยากตามตัวลูกสาวให้เจอแล้วก็จับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย
ดำเนินคดีให้ได้เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
ตัวนายชัยนรงค์บอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ
ผมคิดว่าสิถูกฆ่าหรือว่าถูกมอบนี่แหละครับ
ในความคิดของผมถูกมอบแล้วก็สิถูกโยนลงไปครับขออ้อนวอนขอบอกนะครับว่าให้
บอกว่าลูกตายหรือยังขอให้เห็นก็เป็นตาย
ก็ได้ ก็บ่ตายก็โดนคิดโดนใจเจ้า
ภรรยาเราไหมครับ บอกว่าฮักหลายครับฮักเมียบ่ได้ฮัก
รงก็ให้สัมภาษณ์เสียงสั่นเคลือเลยนะคะเสียใจที่พบศพภรรยาแล้วก็เป็นห่วงลูกสาวด้วย
เพราะฉะนั้นมูลเหตุสำคัญก็คือมีคนที่มารับนางสาววนิดา นะและนางสาววนิดาก็เอาลูกสาวไปด้วย นะครับ ค่ะ อืม
เราตามไปเจอพยานคนสำคัญนะครับที่เขาเห็นว่าใครมารับ ค่ะ
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนไปส่งนางสาววนิดากับลูกสาวนะครับท่านผู้ชมครับ บ้านของนางสาววนิดาที่อยู่กับสามีนะ
ก็ อยู่ตรงข้าม บ้านผู้ตายเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านคนที่ไปส่งนะครับเนี่ยฮะเราได้ไปคุยกับนายบัวลองศรีจันหอมอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนบ้านนะครับ
เป็นพยานสำคัญเลยนะครับท่านผู้ชมครับในเรื่องนี้แล้วเขาให้ปากคำกับตำรวจอุดรธานีเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นายบัวลองบอกว่าบ่ายวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ เขาถูกนางสาววนิดาว่าจ้างให้ขับจักรยานยนต์พ่วงข้างไปส่งนะครับ
โดยนางสาววนิดาขนข้าวของใส่ถุงปุ๋ยสองกระสอบแล้วก็กระเป๋าเดินทางใบใหญ่หนึ่งใบไปกับน้องอีหวาลูกสาววัยหกขวบให้ไปส่งที่บขสอุดรธานีแห่งที่หนึ่ง
นี่ฮะนายบัวลองบอกว่าพอไปถึงปุ๊บมีผู้ชายคนนึงมายืนรอรับอยู่
อันนี้จากที่เขาฟังแล้วได้ยินนะ แล้วก็เท่าที่รู้ก็คือผู้ชายคนนี้เป็นคนบุรีรำ
และยังเป็นคนจ่ายเงินค่าจ้างมาส่งให้เขาสามร้อยบาท ให้ทิปอีกร้อยหนึ่งด้วย
ไปสี่ร้อยนะ ให้สี่ร้อยนะครับนายบัวลองบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขา นัดกันไปไหนอะไรยังไง
หรือว่าจะไปไหนต่อเพราะว่าพอได้เงินค่าจ้างแล้วเขาก็กลับบ้าน
ชื่ออ้วนครับ ชื่ออ้วน ครับ แต่ว่าคนบ่อ้วนเนี่ยคนจ่อยนะครับ
เอาแปลว่าที่บขสมีคนมารับ ครับ ลุงเห็นเลยฮะ

อ๋อเขาเป็นคนจ่ายเงินให้เราด้วย

วนิดาในวันนั้นสุดท้ายแล้ว

ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเหมือนกันนะครับ
แต่มันก็มีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้น
เมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองฮะ

หลุมที่เป็นหลุมดินที่ตัวเอง

ไฟมันลุกไหม้ถ่านขึ้นมา
ฐานที่เตรียมจะใส่กระสอบเอาไปขาย

ต้องรีบมาฉีดน้ำดับไฟนะฮะ

ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน

ถ่านขึ้นมาอย่างรุนแรง

อาจจะยังมีเชื้ออยู่หรือมีอะไรอย่างนี้นะ ไม่สนิท

คือนางสาววะนิดาจริงนะฮะ

จากรูปภัณฑ์สันธารแล้วใช่นะครับ

การตามหาน้องอีหวานี่แหละครับท่านผู้ชมครับ

พอเมืองอุดรธานีฝากนะครับท่านผู้ชมครับ

ชื่อจริงเด็กหญิงกาญตนาวงนุกูล
รูปร่างก็จะท้วมหน่อย
ตัวจะโตกว่าเด็กหกขวบวัยเดียวกัน

ก็ภาวนาให้น้องอีหวาเนี่ยนะคะคือปลอดภัย